ต่อกันที่นักร้องลูกทุ่งสาวเสียงดีพี่ตายอรไทย
ปกติเราจะเห็นพี่ตายเรียบร้อยเรียบร้อยนี่มาในลุคใหม่
สวยฉ่ำว้าวเลยนะ
ใช่แล้วค่ะซึ่งพี่ตายเนี่ยเขามาคว้ารางวัล

มมางานนี้สลัดคราบสาวหวาน
ว่าแล้วก็ขออัปเดตคอนเสิร์ตใหญ่ซะหน่อยนะคะ
แววมาว่าปลายเดือนนี้จะขายบัตร
และจะขอสลัดภาพหวาน
เซอร์ไพรส์ด้วยการเต้นท่าเต่างอยของพี่จินตราภูลาภ
คอนเสิร์ตใหญ่ที่จะถึงนี้จริงหรือเปล่า

ส่วนตัวของตาเองก็ดูแลตัวเองว่าเขาต้องออกกำลังกายนะคะ
สร้างพลังไวทาคอนเสิร์ตนะคะ
ซึ่งมันก็ต้องยืนอยู่ทั้งเวทีแบบสามสี่ชั่วโมง
เห็นบอกว่าเจ้าเจ้าสีแดนบอกค่ะเต้นน้ำบอกค่ะ

อ่าไปเบิ้งดีกว่า

เต้นแบบเอ่ยจินตลาพอได้บ่ค่ะ

เอออาจสิเตางอยทั้งเวทีกับเอออาจจะเป็นได้ก็ได้ เอาซ้อมเต้นแบบ ลากันไปแบบจังหวะ